เมื่อวานครับในงานแถลงข่าววอเล็กบอลรายการพิเศษระหว่างทีมชาติไทยกับเกาหลีใต้ครับ
ทีมวอเล็กบอลสาวไทยนั้นตอนนี้นะครับอาจจะมีข่าวดีกับการกลับมารวมตัวกันของเจ็ดเซียนครับ
ต่างที่ต่างทางนะครับอย่างน้อยเนี่ยก็ได้การคัมแบ็คกลับมาของอำพรย่าผาครับ
โดยในรายการนี้ครับเป็นการเจอกันของไทยเกาหลีใต้ซึ่งจัดเป็นปีที่สาม
แล้วก็เพิ่มเป็นสองสนามด้วยนะครับในปีนี้วันที่ห้าเมษายน
มาเพื่อให้แฟนในต่างจังหวัดได้สัมผัสเกมการแข่งขันมากขึ้น
แล้วก็เจ็ดเมษายนแข่งที่อินดอร์สเตดียมหัวหมาก
บัตรที่โคราชเกือบจะเต็มหมดแล้วนะครับ
ส่วนบัตรที่ อินดอร์จะขายกันวันนี้ครับ
นายสมพรใช้บางอย่างนายกสมาคมกีฬาวอเล็กบอล
ก็ยืนยันว่าจะให้สิทธิ์กับโค้ชด่วน
ดันัยศรีวัชระเมธากุลในการจัดนักกีฬา
ได้เห็นการกลับมารวมตัวของเจ็ดเซียน
ดีใจนะครับหากว่ารายการนี้จะได้กลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้ง
หลังจากเคยลงสนามด้วยกันเกือบห้าปีที่แล้วครับ
นอกจากนั้นการอุ่นเครื่องกับเกาหลีใต้ทั้ง
สองคนก็มองว่าเป็นโอกาสที่จะได้ซ้อมระบบทีมกับคู่แข่งที่มีศักยภาพ
และเชื่อว่าปีนี้ไทยต้องเจอกับเกาหลีใต้อีกหลายรายการ
ทุกคนที่ลงต้องเล่นเต็มที่เพื่อคืนความสุขให้กับแฟนวอเล็กบอลครับ
ก็น่าจะมีโอกาสค่อนข้างสูงนะคะในการที่จะได้รวมรวมตัวกันเล่นอีกครั้งหนึ่งก็
ในใจก็แอบหวังแอบหวังว่าจะเป็นโอกาสให้พวกเราที่จะได้รวมตัวกัน

แต่ก็ ขึ้นอยู่กับดุลพินิษฐ์แล้วก็การตัดสินใจของทางสตาฟโค้ชค่ะ
ก็ดีใจที่อย่างน้อยปีนี้แจ๊คได้เรียกเข้ามาเก็บตัวทีมชาติอีกครั้งหนึ่ง
ก็เป็นโอกาสที่เราได้เล่นกับเพื่อนที่สนิท
กับเพื่อนที่เราได้เล่นร่วมทีมกันมาเป็นเป็นสิบสิบปี
มันหาโอกาสอย่างนี้ได้คิดว่าจะไม่มีโอกาสแบบนี้อีกแล้ว
แต่ว่าปีนี้มีโอกาสก็อยากให้ใครที่มาติดตามทีมเราหลัง

แต่ว่าอย่างที่กิ๊บบอกค่ะคือใครได้ลงสนาม ก็ต้องโชว์ศักยภาพให้เต็มที่
ไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่เองหรือว่าน้องรุ่นใหม่ดาวรุ่งทั้งหลายก็
ก็ต้องโชว์ศักยภาพให้เต็มที่ค่ะ